คุณผู้ชมคะไปดูคลิปคลิปหนึ่งค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างการแข่งขัน
มหากรรมจักรยานทางไกลแห่งลุ่มแม่น้ำโขงนะคะ
มีคนเขาเก็บภาพเอาไว้ได้แล้วเขาก็โพสต์คลิปนี้ในโลกโซเชียล

คุณผู้ชมคิดว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ย
เขาตั้งใจไหมหรือมันเป็นอุบัติเหตุลองไปดูค่ะ
เห็นไหมคะคนใส่เสื้อสีเขียวเมื่อสักครู่นี้

เขาก็ปั่นแข่งกันมานะคนใส่เสื้อเขียวนะคะเนี่ย

หรือว่ามันบังเอิญมันเอ็นพอดีตรงนั้นไปชน เสียหลักเหรอ
เสียหลักมันก็ไม่น่าจะเสียหลักมันต้องเสียไปทั้งตัวมากกว่านี้หรือเปล่า
นี่เขาว่ากันว่ามันเหมือนเป็นการตั้งใจอะค่ะ
แบบเอาหัวไหล่ไปกระแทกจักรยานอีกคันนึงเพื่อให้แบบเปิดทางให้เขา
เขาจะได้ไปอยู่ในกลุ่มหน้าเพราะมันเป็นการแข่งขันปั่นจักรยานไง
เขาก็พูดถึงลักษณะที่ว่ามันเป็นพฤติการที่ไม่เหมาะสมไม่ควรทำ
มันส่งผลกระทบต่อคนอื่นคนที่โดนชนเขาล้มกลิ้งลงไปเลย
มันอันตราย แล้วถ้าไปเกี่ยวคันอื่นอีกนะ
ถูกเนี่ยค่ะตอนล้มเนี่ยเราไม่เห็นภาพชัดมากนักแต่มันก็ล้มมันก็เจ็บอะแล้วมันก็แรงอะค่ะคนไปแสดงความ
คิดเห็นกันเยอะเลยนะคะก็ต่อว่าผู้ชายเสื้อเขียวที่อยู่ในคลิปอะค่ะที่ไปชนเขาอะบอกว่าเห็นแล้วมันเจตนาชัดๆแบบนี้เนี่ยควรตัดสิทธิ์ห้ามลงแข่งอะไรแบบนี้อีกแล้วดีไหม
ควรจะเอาภาพนี้ไปดูแล้วย้อนกลับไปดูว่าใครเบอร์นี้ใส่เสื้อสีนี้ที่ลงแข่งในนัดนี้ค่ะ

ใช่ กีฬามันต้องรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
คุณจะไปแกล้งไปชนเขาแบบนี้มันไม่ได้นะคะ
อย่างที่บอกล่ะค่ะว่าเกิดขึ้นในการแข่งขันจักรยานทางไกลแห่งลุ่มแม่น้ำโขง
เงินรางวัลเยอะค่ะ ล้านหนึ่ง ครับ โอ้โห
จัดขึ้น สิบแปดถึงยี่สิบ พฤษภาคมวันนี้วันสุดท้าย
นครพนมมุกดาหารสกลนครระยะทางรวมสามร้อยเจ็ดสิบสองกิโลเมตร
ดังนั้นเห็นคลิปนี้อย่างที่บอกตรวจสอบได้ไม่ยาก
เห็นเบอร์ข้างหลังก็รู้แล้วว่าหมายเลขนี้ใคร
คือมันทำให้เราต้องตระหนักไว้อีกอย่างหนึ่งเลยนะ
ซึ่งเราก็ย้ำเตือนกันบ่อยยุคนี้สมัยนี้เนี่ย
ผู้คนหูทิพย์ตาทิพย์หมดแล้วคุณอย่าคิดว่าคุณทำอะไรแล้วไม่มีใครเห็น
ดีนะดิฉันว่าคนไม่กล้าทำผิด
แข่งจักรยานแล้วไปเบียดเขาไปแกล้งเขาเนี่ย
ไม่รู้นะมีอ้าวเขามีกล้องข้างหลังได้ยังไง ใช่ไหม
เหมือนกับลูกของคุณกุ๊บกิ๊บดาราสาว

ใครจะไปรู้ว่าระหว่างที่เขาอยู่กันคลิปถ่ายไว้ชัดเจนเลยว่า

ดีค่ะจะได้ระมัดระวังตัวแล้วอย่าทำผิดค่ะ